อธิบดีกรมชลประทานยอมรับนะครับว่าภาวะแล้งปีนี้วิกฤตสุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
โดยเฉพาะเขื่อนอุบลรัฐมีปริมาณน้ำใช้การได้เพียง สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือว่าเพียงร้อยละหนึ่งเท่านั้นครับ
ขณะที่เกษตรกรบางพื้นที่ก็ต้องเร่งขุดเจาะบ่อน้ำบาดาน
ให้ลึกกว่าเดิมเพื่อหาน้ำ
ส่วนผู้ประกอบการหลายรายนะครับตอนนี้ต้องเลิกจ้างคนงาน
เพราะไม่สามารถที่จะแบกรับภาระต้นทุนที่เกี่ยวกับน้ำที่เพิ่มขึ้นได้ครับ
เรือแพร่ที่ให้บริการนักท่องเที่ยว
ล่องเรือชมทิวทัศน์บริเวณลำน้ำมูล
ที่บ้านท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมา
ต้องจอดเกยตื้นนานกว่าเจ็ดเดือนหลังระดับน้ำลดลง
จนเห็นสันดรและต่อไม้โผล่เหนือน้ำไม่สามารถออกให้บริการได้
ผู้ประกอบการหลายรายต้องเลิกจ้างพนักงานบางส่วน
เนื่องจากแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหว
นอกจากนี้ชาวบ้านในพื้นที่ต้องนำแกนลอนใส่รถเข็นไปตักน้ำ
สระน้ำที่มีอยู่ตามไร่นาของชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียง
เพื่อนำน้ำไปอุปโภคบริโภค
ขณะที่นายชิชนกสมประเสริฐผู้อำนวยการสำนักชลประธานที่
เปิดเผยว่าได้พิจารณาปล่อยน้ำ
ช่วยเหลือการประปาส่วนภูมิภาคสาขานครราชศรีมา
เพิ่มวันละ สามหมื่น ลูกบาศก์เมตร ระยะเวลา สาม เดือน
โดยปล่อยน้ำตามท่อส่งน้ำของทางเทศบาลนครนครราชศรีมา
ก่อนจะปล่อยลงสู่ลำน้ำมูล
ให้การประปาส่วนภูมิภาคสูบน้ำไปผลิตประปาแจกจ่ายให้กับประชาชน
หรือคิดเป็นร้อยละสามสิบของความจุเขื่อน
แต่ปริมาณน้ำดิบในบ่อกักเก็บของการประปาส่วนภูมิภาค
เหลือปริมาณน้ำเพียงประมาณ สองแสน ลูกบาศก์เมตร
คาดว่าจะมีน้ำใช้อีกเพียงสองสัปดาห์
ไม่ต่างจากสถานการณ์น้ำในเขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
ขณะนี้มีปริมาณ หกร้อยสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร

จากความจุอ่าง สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
แต่มีน้ำที่ใช้การได้เพียง สี่สิบ ล้านลูกบาทเมตร หรือร้อยละหนึ่ง
คาดว่าจะใช้น้ำได้จนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น

ว่าแรงปีนี้วิกฤตที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปี
แต่ยืนยันว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับโครงสร้างเขื่อน

ร่วมกับทาง คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไว้แล้ว
ในการที่จะนำน้ำนะครับสำรองมาใช้ นะครับอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน
ซึ่งเราคาดว่าที่นำมาใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนั้น
ก็จะถึงเดือนกรกฎานะครับก็ถึงฝนใหม่พอดี
กรมชลประทานประเมินว่าช่วงที่จะเกิดวิกฤตภัยแล้งมากที่สุด
คือช่วงปลายเดือนเมษายนถึงต้นเดือนพฤษภาคม
จากนั้นประมาณปลายเดือนพฤษภาคมจะค่อยลดความรุนแรงลง
และมีโอกาสร้อยละห้าสิบห้าที่จะเกิดปรากฏการณ์ลานีย่า
หรือมีน้ำมากในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้
ระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ได้นำรถแบ็คโฮลขุดลอกบึงกีซึ่งเป็นบึงสาธารณะ
เนื้อที่ประมาณ สามร้อย ไร่ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบ
ขณะนี้มีสภาพตื้นเขิน รองรับน้ำได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
ขณะที่เกษตรกรขุดบ่อน้ำบาดานเพิ่มความลึกกว่า ห้าสิบ เมตร
เนื่องจากบ่อเก่าไม่มีน้ำใช้รดพืชผลต้องเสียรายจ่ายเพิ่ม
บ่อละประมาณ สองหมื่น บาท บางรายปรับตัวไปปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทนการทำนา
เพราะการปลูกข้าวหนึ่งรอบการผลิตต้องใช้น้ำปริมาณมาก
การทำแบบนี้จะสามารถลดต้นทุนการผลิตและลดความเสี่ยงขาดทุน